ช่องระฆังทอง ขอกราบสวัสดี ว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ
คลิปนี้มีแนวทาง รัฐบาลไทย งวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของแม่น้ำหนึ่ง
มาฝากทุกท่านค่ะ งวดนี้แม่ให้

แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่งค่ะ

พี่อยู่ในกลุ่มไหม พี่อยู่ในกลุ่มไหมถ้า พี่ไม่อยู่ในกลุ่มพี่จะไม่ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ

นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะพี่จะเลี้ยวไปไหนก็ได้

นะคะได้ไปแล้วนะคะ

แปด สอง เจ็ด แปด สอง อะนี่เนี่ย

สวยนะคะ ปิ๊งเลยนะคะเป็นประกาย ตา
ทีนี้ไปลุ้นตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเต่าสีทองที่ปราจีนบุรี
เต่าสีทองที่ประนี่เฮ้ยแปลกไหมปกติกระดองสีอะไรอะ ดำ

เฮ้ยแล้วมันเป็นประกายแวบกลับมาเลยนะใช่
ใช่อันนี้ไง เห็นเลขไหมก๊อฟ

จริงป่ะ ใช่เหมือนกับแม่น้ำหนึ่งเมื่อกี้เลย
เฮ้ยในสคริปต์ก็บอกว่าเล็กเหมือนแม่น้ำหนึ่ง
เนี่ยจริงเหรอ ใช่ตรงกลางเนี่ยฮะ

ถ้าท่านเห็นเหมือนกันท่านปั่นไปซื้อได้

เหรอคะเออนี่จริงนะคะเต่าสีทองเนี่ย
มันเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้ก็คือบ้านเลขที่ยี่สิบสามทับหนึ่ง
เจ้าของก็เลยเดินเล่นอยู่เอ้าหันไปอีกทีเฮ้ย
เจอเต่าก็เลยใส่จับใส่กระมังแบบนี้เลี้ยงเอาไว้นะคะ
นี่คุณผู้ชมเขาก็เลยเชื่อว่ามาใกล้
วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
ใกล้หรือยังตอนนี้ยังไม่ใกล้นะแต่เขาเชื่อว่า แต่ เขาเชื่อ ว่า สิบวัน แหก น้ำหน้า บ้าน
แต่เขาเชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบ
เขาก็เลยเตรียมแค่ทูบกับแป้งเองนะคะ
ทูปก่อนแล้วแป้งโรยโรยทาถูทาถู
แล้วเขาก็เห็น เป็นเลข เห็นเป็นเลขเดียวกับก๊อฟเลย ว่ามันแตก ดี
แล้วเป็นเลขเดียวกับแม่น้ำหนึ่งแล้วจุดทูบด้วย
เนี่ยเลขเดียวกับเลขนี้ ใช่ จริงป่ะ
เลขเดียวกับเลขทูบเลยเหรอ อ๋อ ใช่ใช่
คุณผู้ชมตาดีได้ตาร้ายเสีย

เดี๋ยวงวดหน้าว่ากันนี่อะไรอีกอะ อ่า ทะเบียนรถ
แล้วไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งอีกเห็นไหม ตรงไปหมดนะ
อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้